คุณผู้ชมเอาอีกแล้วเรื่องเกี่ยวกับการเมาอลวาด
แล้วเอามีดสปาต้าผู้ชายควงไปทำร้ายผู้หญิง
เรื่องนี้ความพีคมีมาเป็นระลอก
พีคแรกผู้ชายผู้หญิงที่ว่าเป็นคุณครูทั้งคู่
พีคสองเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นในโรงเรียน
แล้วพอครูผู้หญิงไปแจ้งตำรวจตำรวจมาถึง
บอกว่ายังไงรู้ไหมตำรวจก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอก
ตอนนี้กูจะออกจากกูแล้ว
ขโมย
คุณผู้ชม สิ่งที่ตะโกนมาจากฝั่งผู้ชายฝั่งครูผู้ชายเนี่ยฟังแล้วก็อึ้งเหมือนกันนะคะโอ้โฮ ฮะ
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นแล้วจริงก็มีเด็กที่เห็นเหตุการณ์
เด็กนักเรียนที่เห็นเหตุการณ์นี้ด้วยนะคะ อุ้ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงเป็นแบบนี้
คลิปช่วงนี้เป็นช่วงที่ครูผู้ชายควงสปาต้ามาแล้วก็จะทำร้ายครูผู้หญิง
มีเพื่อนครูเนี่ยมาช่วยมาช่วยมาช่วยกันเอาออกไปนะคะแล้วมันมีสามคลิป
คลิปแรกเนี่ยเป็นช่วงที่ครูเนี่ยขับรถไปขวางหน้ารถโรงเรียนแล้วก็มีปากเสียงกับทางฝั่งครูอีกคนนึงก่อน
หลังจากนั้นก็ไปอารวาสทีนี้ ครูผู้ชายเนี่ยเข้ามาทำร้ายร่างกายครูผู้หญิง
เราเรียกว่าครูเอแล้วกันค่ะแล้วก็ครูผู้หญิงอีกสองคนพยายามเข้าห้าม
คนที่ถ่ายคลิปเนี่ยอย่างที่บอกไงว่าเหตุการณ์นี้นักเรียนเห็นแอบถ่ายผ่านรั้วโรงเรียน
แล้วก็จะได้ยินเสียงเด็กแหละบอกว่าให้เพื่อนเข้าไปช่วยแต่ก็ไม่มีใครกล้าเข้าไปช่วยหรอกค่ะ
หลังจากนั้นมีเด็กนักเรียนชายคนหนึ่งในตัดสินใจปีนรั้วนะปีนรั้วแล้วก็เอามีดสปาต้าไปเอามีดสปาต้า
ครูผู้ชายน่าจะทำหล่นนะคุณผู้ชมเป็นช่วงชุลมุนนะคะได้ได้ยินเสียงอย่างที่คุณผู้ชมบอกเอ่ออย่างที่คุณผู้ชมได้ยินแหละ
เอามีดกูมาใครหยิบมีดกูไปมึงตาย แล้วหลังจากนั้นก็มันมีประโยคที่ครูผู้ชายบอกว่าเดี๋ยวกูปาดคอเลยนะ อืม
เนี่ยกูยอมติดคุก นอกจากคลิปนี้แล้วคุณผู้ชมดูอีกคลิปหนึ่งแล้วกันช่วงค่ำ
ครูผู้ชายเนี่ยขับกระบะคันเดิมเลยค่ะ แต่ไปหาเรื่องครูผู้หญิงบุกถึงบ้าน
แล้วช็อตนี้ที่มีตำรวจยืนอยู่เพราะอะไรครูผู้หญิงเขารู้แล้วว่าไม่ปลอดภัย
ก็เลยให้ตำรวจมาช่วยหน่อยกลัวเหลือเกินว่าจะได้รับอันตราย
แต่ครูผู้ชายก็ตะโกนเลยนะบอกต่อหน้าตำรวจเลยว่าตำรวจก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอก
อยากมีเรื่องใช่ไหมพยายามบุกเลยอะจะจู่โจมไปหาครูผู้หญิงตำรวจก็กันกันเอาไว้
นี่ขนาดตำรวจอยู่นะ หลังจากนั้นตำรวจก็คุมตัวครูผู้ชายเนี่ยค่ะอืม
แล้วก็เอาขึ้นรถไปครูผู้ชายยังพูดอีกนะถ้าเกิดเข้าบ้านมึงตาย
โอ้โหเหตุการณ์นี้เนี่ย ครูผู้หญิงบอกว่าโดนครูผู้ชายตบหน้าสามที
โดนกระชากหัวด้วย ไม่รู้เหมือนกันว่าครูผู้ชายไม่พอใจเรื่องอะไร อืม
เฮ้ย ไม่รู้จริงเหรอ เนี่ยไม่รู้พยายามถามฝั่งครูผู้ชายเนี่ยว่ามันเกิดอะไรขึ้น ครับ
ฝั่งครูผู้ชายก็ไม่ยอมบอกนอกจากนี้ครูผู้หญิงบอกด้วยนะคะว่ากลัวมาก
ไม่กล้าไปสอนแล้วอะ กลัวไม่กล้าไปโรงเรียนแล้วแต่ยังไงยังไงก็ต้องไป
เพราะว่าเด็กไม่นั้นใครจะสอนแล้วคิดดูสิอยู่โรงเรียนเดียวกัน
วันไหนครูผู้ชายจะมาอลวาดอีกก็ไม่รู้ก็เลยอยากให้ต้นสังกัดตรวจสอบนะคะ
จริงโรงเรียนควรจะเป็นที่ที่ปลอดภัยใช่ไหมสถานศึกษาแต่ทำไมครูถึงถือสปาต้าเนี่ย
เข้ามาในโรงเรียนแบบนี้ได้เอออันนี้เดี๋ยวฝากตำรวจตามเรื่องนี้ต่อด้วยนะคะ ครับ